อีกหนึ่งหนุ่มค่ะอันนี้ก็ต้องจับตามองจริงสำหรับพี่ตั๊กนพัศกรนะคะ

เขาไปเล่นกับน้องฟ้าโปรดก็คือลูกสาวบุญธรรมของพี่นัทมีเรีย

ตอนนี้กับพี่ป๊อกเนี่ยยังคิดจะมีเบบี
คิดจะมีทายาทกันอยู่หรือเปล่า

ต้องบอกว่าจริงแล้วคือเคยคิดอยากจะมี
แต่ว่าตอนนี้เราคุยกันแล้วว่าเรามาขนาดนี้แล้ว
เลี้ยงหลานสบายใจแล้วก็เลี้ยงลูกใครก็ได้มีความสุขดีครับ

มาก็มาครับทุกวันนี้ป๊อกเขาก็ไม่ได้ปิดแล้วนี่ครับ
แต่ว่าก็คงจะไปตามเรื่องตามราวแล้วครับ
ก็คบกันมาขนาดนี้แล้วอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้วนะ
ถ้าเกิดว่าน้องจะมาก็มาก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร
แต่ว่าถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรชีวิตตอนนี้ก็มีความสุขดี
เพราะว่าพี่ตั๊กกับพี่ป๊อกเนี่ยโอ้โหรักกันมากคุณ

เรื่องนี้ก็ถ้ามีมาก็ถือว่าเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิต
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะชีวิตเขาก็สมบูรณ์กันดีอยู่แล้ว
หลายครอบครัวก็เป็นแบบนี้นะคือไม่กดดันกันเองนะคะ